เอาไปต่อที่อีกหนึ่งสาวดีกว่าคนนี้ครบเครื่องเช่นเดียวกันนะคะสำหรับสาวแพทริเซียกู๊ดนั่นเองนะคะคุณผู้ชม
เป็นที่ฮือฮามากเลยคุณผู้ชมดูซะก่อนค่ะคุณ
เธอนั้นโชว์เกรดเฉลี่ยที่จบการศึกษาปอตรีนะคะจาก จุฬาลงกรณ์ด้วยเกรดเฉ ลี่ย สี่จุดศูนย์ศูนย์ ค่ะ โอ้โ ฮ
คุณเอ้ย คือเป็นดารางานก็ยุ่งเอาเวลาไหนไปตั้งใจเรียนขนาดนี้
เก่งมากเลยชื่นชมจริงนะคะกระแสชื่นชมในตัวเธอนะบอกเลยว่ามีมากทีเดียว
ซึ่งเธอค่ะก็เพิ่งมีโอกาสมาพูดคุยถึงเรื่องความน่ายินดีนี้นะคะ
โดยสาวแพทย์ก็บอกว่าดีใจมากๆเลยค่ะพี่ แล้วก็หลังจากนี้นะเตรียมเหินฟ้าไปเรียนต่อที่อังกฤษเร็วๆนี้ด้วยนะคะ
งานนี้ต้องห่างหนุ่มพีชเป็นปีเลยล่ะค่ะ
คงไปแหละค่ะแต่ว่ายังไม่แน่ใจว่าเมื่อไหร่ยังไม่ได้มีกำหนดการไปค่ะ

คุยค่ะคุยเพราะว่าเราเองก็อยากปรึกษาเขาว่ามันเป็นสิ่งที่เหมาะสมหรือเปล่าเราควรไปหรือเปล่าก็
หนูพยายามจัดตารางให้ดีค่ะช่วงนี้หนูก็เลยลุยงานแล้วก็หวังว่ามันจะมีจังหวะที่เหมาะสมให้กับเราค่ะ
หนูว่าตอนนี้คือประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะที่จะไป
เรื่องการศึกษาคุณผู้ชมค่ะก็ไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วกันนะคะนี่ขออวยพรจริงๆค่ะ
ส่วนที่ก่อนหน้านู้นนะคะเจ้าตัวโพสต์ภาพสุดเซ็กซี่
กับชุดนะคะคุณผู้ชมค่ะวันพีชสุดแซ่บนะ
ลงไอจีคุณผู้ชมสาวแพทย์ก็ยอมรับนะว่า
Feedback ดีเหลือเกินค่ะแต่ก็แน่นอน

หนูชอบแต่หนูจะมีลิมิตของหนูค่ะ
คือถ้าให้เปิดแบบว่าแขนขาพร้อมกันหมด
ก็ไม่ไหวค่ะหนูก็เอาทีละนิดละกันค่ะ
แม่ก็ไม่ค่อยอยากให้ลงหรอก
แต่เราพยายามเลือกรูปที่มันแบบว่าโป๊น้อยที่สุดแล้ว
นางก็นางก็ห่วงของนาง
ไม่ใช่ไม่โอเคค่ะแต่นางนางก็จะมีความ
ก็เป็นห่วงเราแหละนางก็ไม่อยากให้คนมาว่าเรา อาจจะ อินกับดราม่าก่อนหน้านี้ไงช่วงที่ เขาคบกันแรกๆแล้วแพ ทริเซียมีการอัพภาพที่แบบเขาใส่เกาะอกแล้วคน เห็นแค่ท่อนบนแล้วคิดว่าเธอเนี่ยโป๊เปลือย ว่างั้นค่ะเออค่ะ จ้ะ อืม นั่นแหละค่ะคนก็คิดกันไปนะคะ แค่รูปอย่าคิดลึกนะคะ แต่ก็แฟนสวยขนาดนี้ ธรรมดาก็จะหึงเป็นธรรมดานั่นเองนะ ใช่